เดี๋ยวจะไปดูสถานการณ์ล่าสุดนะฮะ
หลังจากที่มีการพบผู้ที่ศูนย์หายแต่ว่าเสียชีวิต
และกำลังนำกลับขึ้นฝั่งมานะครับติดตามจากรายงานสดของคุณบอมอภิวัตร
จากทางมูลนิธิสว่างราชสัทธาธรรมสถานที่อำเภอบางสะพานประจวบคิริขันธ์ครับ
มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ณขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางสะพาน
รวมถึงเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลบางสะพานได้มีการจัดเตรียมสถานที่
เพื่อไว้รองรับร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปลางกลางทะเลอ่าวไทย
ที่กำลังจะนำร่างเคลื่อนย้ายมาที่สถานที่แห่งนี้นะครับ
โดยร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับจะนำมาชันสูตรอยู่ที่บริเวณหอประชุมราชศรัทธานะครับ
โดยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการเตรียมเตียงนะครับแล้วก็เตรียมรถในการแช่เย็นนะครับของมูลนิธิเพชรเกษม
เพื่อใช้ในการแช่กับร่างผู้เสียชีวิตโดยเจ้าหน้าที่ที่จะมาชันสูตร
จะเป็นเจ้าหน้าที่จากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลบางสะพาน
แล้วก็จะเป็นเจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยพื้นที่ตรงนี้นะครับ
จะแบ่งเป็นสามจุดหลักๆนะครับในการที่ ถือว่าเป็น center นะครับ
ในการรับร่างของผู้เสียชีวิตทั้งหมดเลยแบ่งเป็นสามโซนก็คือ
บริเวณวิหารของที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับจะเป็นสถานที่สำหรับให้ทำด้านเอกสารนะครับ
โดยจะมีเจ้าหน้าที่จากการปกครองของอำเภอบางสะพานเนี่ยมาอำนวยความสะดวก
ในการทำเอกสารใบมรณบัตรหรือว่าเอกสารรับศพอะไรต่าง
รวมไปถึงด้านข้างวิหารก็จะมีเต็นท์อยู่สองเต็นท์ด้วยกันเต็นท์ที่อยู่ด้านข้างก็จะเป็นเต็นท์สำหรับให้
ญาติญาติที่เข้ามาดำเนินการติดต่อรับศพนะครับได้พักพิงพักอาศัย
รวมถึงเต็นท์ที่อยู่ด้านหน้าวิหารจะเป็นเต็นท์สำหรับเจ้าหน้าที่ร้อยเวรหรือว่าพนักงานสอบสวนของสภ.บางสะพานในการที่จะมาดำเนินเอกสารทางด้านคดีนะครับ
คุณผู้ชมผมจะบอกถึงกระบวนการการทำงานในกรณีที่พบศพของผู้เสียชีวิตนะครับ
ถ้าพบศพของผู้เสียชีวิตจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
ทางเจ้าหน้าที่จะประเมินว่าเรือหลวงอยู่ใกล้ฝั่งหรือไม่
ถ้าอยู่ใกล้ก็จะสามารถนำศพมาเทียบท่าเรือแล้วก็ให้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยเข้าเครื่องบินมาเทียบท่านี้นะครับ
จากนั้นทางรถกู้ภัยแล้วก็ทางโรงพยาบาลบางสะพานจะรวมถึงแพทย์นิติเวชเนี่ยจะเตรียมถุงซิป
แห่งนี้นะครับโดยจะมีแพทย์จากนิติเวชโรงพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจรอพิสูจน์อัตลักษณ์อยู่นั่นเองนะครับ
และจะมีญาติต่างที่มาติดต่อผู้เสียชีวิตตำรวจจะออกใบเอกสาร
เพื่อให้ญาติออกใบมรณบัตรรับศพไปยัง บ้านเกิด
เพื่อดำเนินการพิธีทางศาสนา
ส่วนญาติที่ยังไม่เดินทางมาถึงหรืออาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทาง
ทางกองทัพเรือก็จะมีโรงเย็นเตรียมความพร้อมไว้ให้
ถ้าใครไม่สะดวกทางกองทัพเรือก็จะนำร่างผู้เสียชีวิต
ไปส่งถึงสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาให้เลยนะครับ
คุณผู้ชมตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ทยอยนำโรงเย็น
จากพื้นที่ต่างนะครับเข้ามาเพื่อเตรียมความพร้อม
ในการแช่ร่างของผู้สูญหายหรือว่าผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
โดย รถห้องเย็นของมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยเป็นรถห้องเย็นขนาดใหญ่
ซึ่ง ไม่แน่ใจว่าในวันพรุ่งนี้ถ้าติดภารกิจก็อาจจะนำรถตรงนี้ออกไป
แต่ว่าหากไม่ติดภารกิจก็จะปักหลักคอยให้บริการ
สำหรับ ในการแช่ร่างผู้เสียชีวิตอยู่บริเวณนี้นะฮะ
โดยในขณะนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่จากกรมการปกครองเนี่ยได้มากั้นแนวเขต
เพื่อที่จะไม่ให้ ผู้ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เข้าไปยังจุดบริเวณหอประชุมราชศรัทธาซึ่งเป็นจุดในการชนะสูตรพลิกศพ
เพราะฉะนั้นแล้วญาติผู้เสียชีวิตต่างที่เดินทางมาถึง
ก็จะอยู่ได้แค่บริเวณรอบนอกรวมถึงผู้สื่อข่าวเอง
แล้วก็ในตอนนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเตรียมความพร้อม
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเพื่อที่จะ รับนะครับร่างของผู้เสียชีวิต
ที่กำลังจะเคลื่อนที่มาในอีกไม่นานนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะฮะด้านหลังผมนี้
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เพิ่งได้นำข้าว
เพื่อที่จะมาแจกให้กับทุกท่านได้รับประทานกัน

เป็นความคืบหน้าล่าสุดสดที่มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถาน

ว่าทางเจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนศพมาถึงตรงนี้อย่างไร
เดี๋ยวผมจะรีบรายงานบรรยากาศกลับไปให้ทุกท่านได้รับชมอีกครั้ง
อภิวัฒน์สุยานางข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ